ความเห็นของคุณหมอวรงเดชกิจวิกรมครับ
ประธานพรรคไทยภักดีต้องเป็นประธานและไม่ใช่หัวหน้าพรรค
เพราะว่ามีการเลือกตั้งหัวหน้าพักคนใหม่ไปแล้วครับ ครับ
ก็พูดถึงกรณีอดีตนายกคุณทักษิณชินวัตร
ที่เลื่อนกำหนดการเดินทางกลับประเทศไทยว่า
ไม่แปลกเพราะคุณทักษิณเคยประกาศมานับไม่ถ้วน
หมอวรงขอฝากว่าคุณเป็นคนไทย
คุณมีสิทธิ์บินกลับมาเพื่อมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ไม่จำเป็นต้องรอให้มีรัฐบาลเพื่อไทย

หากจะรอให้พักเพื่อไทยเป็นรัฐบาลแล้วใช้อำนาจพิเศษ
แบบนี้อันตราย เป็นการทำลายระบอบประชาธิปไตยของประเทศ อืม
นักข่าวก็ถามหมอวรงค์ต่อครับคุณผู้ชมถึงสาเหตุล่ะ
หมอวรงคิดว่าสาเหตุเพราะอะไร
หมอวรงเชื่อว่ามาจากเหตุผลที่พรรคเพื่อไทยยังตั้งรัฐบาลไม่ได้
และตอนนี้ก็มีสัญญาณต่อต้านออกมาเยอะมาก
เพราะสังคมต้องการนักการเมืองซื่อสัตว์สุจริต
แต่ แต่พรรคเพื่อไทยเป็นยังไงฟังหมอวรงค์ครับ
คือเราต้องยอมรับว่าเพื่อไทยในสมัยรัฐบาลทักษิณสร้างปัญหาประเทศมาเยอะ พี่น้องหลายท่านที่อยู่ในที่
ที่เป็นกปปสที่ไปชุมนุมต่อต้านการทุจริตการคอร์รัปชันการโกงที่เกิดขึ้น เพียงแต่ว่าขณะนี้เรามีปีศาจร้ายตัวใหม่ ที่เกี่ยว
แฉไปจนเละเหมือนกัน งั้นผมยังเชื่อว่า
ในรูปแบบนี้น่าจะตั้งยาก
แต่ผมก็เรียนผ่านไปยังคุณทักษิณฮะ

คุณก็แฟร์มาเลยคุณก็บินกลับมาเลยก็จบ

ประเทศไทยที่มีปัญหาคือ

ให้รัฐบาลเพื่อไทยเกิดขึ้น

คุณจะรับคำชื่นชมจากคนไทย

ถ้าคุณจะรอให้เพื่อไทยเป็นรัฐบาลแล้วคุณไปใช้อำนาจพิเศษอย่างนี้อันตราย และอันตรายต่อระบบประชาธิปไตยของประเทศด้วย เรื่องคุณทักษิณก็เรื่องหนึ่งนะคุณผู้ชมแล้วเรื่องการตั้งรัฐบาล
จากพรรคเพื่อไทยล่ะคุณหมอวรงค์มองยังไงคุณหมอวรงค์บอกว่ายาก พรรค
เพื่อไทยน่าจะตั้งรัฐบาลได้ยาก โดยหลักการหากตั้งไม่ได้ก็จะเป็นพรรคอันดับสามก็ภูมิใจไทยอะสิ
แต่ไม่น่าจะไปถึงนะไอ้รัฐบาลแห่งชาติเนี่ยที่ ทุกฝ่ายทุกพรรคจะมารวมกันเนี่ย ค่ะ
คุณหมอวรงบอกต้องรอดูคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้ว่าจะเป็นอย่างไร
หากศาลไม่รับคำร้องจากสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยอาจจะเกิดอะไรขึ้นได้ในอนาคต
สำหรับพรรคไทยภักดีก็ได้หัวหน้าพรรคคนใหม่ครับคุณผู้ชมเป็นดรอิสราพรนรินทร์
จากหัวใจและเป็นสีธงชาติก็เป็นสีเขียวแล้วก็มีสีธงชาติประกอบอยู่ในในหัวใจอะคุณผู้ชมฮะ ครับ